มันเป็นสิ่งที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม
ที่มีโชเฟอร์ตุ๊กเขาไปทำป้ายแล้วก็ติดด้านหลังรถว่า

โอ้โหคนเห็นแล้วก็แบบโอ้โหทำไมแรงจังเลย
ล่าสุดโดนจับนะฮะเขายืนยันว่าตัวเขาเองกับป้ายนี้
ตัวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
แต่เขาก็ทำขึ้นมาเองไม่ได้มีใครไปสั่งให้เขาทำ

เป็นภาพที่มีคนไปเห็นไปถ่ายแล้วก็ไปแชร์
เป็นภาพของรถตุ๊กเขียนข้อความแบบนี้
รับเงินหมากาเพื่อไทย เพื่อหัวใจประชาชน
โอ้โหก็เป็นกระแสโลกออนไลน์แบบ หนักมากอะ นะ
เวลาต่อมาตำรวจสพแม่ปิงรวบตัวคนขับคือนายนัทวิทย์เทียมวัง
อายุ สามสิบห้า ปี ตามหมายศาลจังหวัดเชียงใหม่ฐานความผิดยักยอกทรัพย์
โดยนายนัทวิทย์เนี่ยนะเขาไปกู้ยืมเงินจากบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งไปซื้อรถ
หลังจากนั้นไม่ยอมชำระเงินแล้วนำรถไปขายต่อให้กับบริษัทไฟแนนซ์
ซึ่งเข้าแจ้งความดำเนินคดี อันนี้โดนจับเรื่องของไฟแนนซ์นะ
ค่ะ นะฮะตำรวจบอกว่าสำหรับคดีถูกจับเนี้ยไม่เกี่ยวข้องกับที่นายณัฐวิทย์นั้นติดป้ายหลังตุ๊กตุ๊ก
อย่างที่บอกไปเพียงแต่ว่าเป็นคดีครั้งเก่าตามหมายจับของศาล
เพราะว่าในกรณีที่นายนัทธวิทย์เนี่ยนะฮะติดป้ายเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้มีใครไปแจ้งความร้องทุกข์ ตอนนี้นายณัฐวิทย์ถูกควบคุมตัวในห้องขัง
สพแม่ปิงรอส่งสารดำเนินคดีเป็นเรื่องของรถไฟแนนซ์
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของป้ายนี้นะฮะคุณผู้ชม
ก็แยกกันเป็นสองเรื่องสองคดีแล้วกันนะครับ
แต่ว่าเรื่องของคดีนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาบอกว่าต้องรอให้ผู้เสียหายไปแจ้งความก่อน
แต่ณตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายจากข้อความที่เขาเขียนไปแจ้งความ
เขาเลยยังไม่มีความผิดจากเรื่องของการติดป้ายข้อความอันนี้
แต่โดนจับเรื่องของไฟแนนซ์ที่ให้ไปยึดรถ